จะพาตามชาวนาท่านนี้ไปแก้บนกับเจ้าแม่หมอนทองนครสวรรค์เพราะอะไร
เขาโชคดีเกี่ยวข้าวได้มาเป็นกรอบเป็นกรรม
บางคนไม่ได้ขอโชคขอลาบอย่างเดียวเรื่องการทำมาหากินก็เช่นเดียวกัน
มาที่นี่เลยบริเวณศาลเจ้าแม่หมอนทองนะคะตั้งอยู่ในพื้นที่บึงบรเพชร
มีชาวนาในพื้นที่หลายคนเขารวมตัวกันมาที่นี่
นำพวงมาลัยมาเก้าพวงหัวหมูเก้าหัวเอามาแก้บน
แก้บนกับเจ้าแม่หมอนทองค่ะเพราะเขามาบนว่าให้เกี่ยวข้าวได้เป็นจำนวนมาก
แล้วก็ยังมีการนำข้าวที่ปลูกเอาไว้เนี่ยนะมาหุงให้สุกแล้วก็ใส่ถ้วย
แล้วก็มีน้ำจิ้มด้วยเพราะว่าเผื่อท่านจะกินหัวหมู

ไม่มีน้ำจิ้มเดี๋ยวมันเสียความรู้สึก
แล้วก็บังเอิญว่ากินเยอะเดี๋ยวเจ้าแม่ติดคอ
เอาน้ำแดงมาถวายด้วยน้ำเปล่าด้วยก็ดี
หมากพลูก็ต้องมามาถวายพร้อมกันเลย
ซึ่งสารเจ้าแม่หมอนทองเนี่ยนะคะชาวบ้านเขาเชื่อกันว่า
เป็นผู้พิทักษ์บึงจราเข้แห่งนี้
ก็คือเป็นผู้พิทักษ์จอราเข้อย่างที่เคยเล่ากันไปเห็นไหม
เขาบอกว่าเนี่ยค่ะจราเข้เนี่ยมันอยู่ที่นี่เพื่อมันปกปักรักษา
พื้นที่ตรงนี้เห็นไหมคะ
และเจ้าแม่เนี่ยเป็นคนดูแลจอราเข้ที่นี่
ทั้งหมดในพื้นที่บึงบรเพชรเลย
จราเข้ตัวจริงใช่ไหมที่เขาถ่ายมาเนี่ย
ใช่คุณรู้ไหมนี่ชื่ออะไร จอละทู ชื่ออะไรครับ ทำไมเขามีแต่ชาละวัน มันมัน เอาเหรอ
ชาลาทูหรือเปล่า ชาลาทูชาลาลาลาลา แต่แต่พูดถึงการได้เห็น

มันจะได้ไม่เสียเที่ยวซื้อแล้วมันจะได้แล้วแล้วใจ
แล้วใจจราเข้ตัวเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ

ชาลาทูทูทูลาล่าอะอะ